มีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่อยู่ดีก็ถูกยิงเสียชีวิตที่บ้าน
วันนี้เรายังตามความคืบหน้าอยู่นะฮะ
พยายามไปหาสามีอยู่หลายวันไม่เจอวันนี้เจอแล้วนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองคายนะครับ
นางอลิสราโพธิราชอายุสามสิบสี่ปีถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดหนึ่งนัดเข้ากลางหลัง
เสียชีวิตอยู่ที่บ้านนี่คือสามีของเขานะฮะ
บ้านเนี่ยอยู่ที่บ้านโนนทงชัยตะมนต์สะไครอำเภอสะไครจังหวัดหนองคาย
สามีคือนายสมพรอายุสามสิบแปดปีนะตอนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยเท่านั้นนะครับ
ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ยิงภรรยา ค่ะ นะตอนเกิดเหตุใครมายิงก็ไม่รู้
ภรรยาเดินออกไปหน้าบ้านเขานั่งอยู่ในบ้านอยู่ดีภรรยาวิ่งกลับเข้ามาในสภาพถูกยิงแล้วก็เสียชีวิต
ปัญหาที่จะมีก็ถ้าจะมีความขัดแย้งก็คือเคยมีแพ้ของเพื่อนบ้านมากินต้นข้าวของเขาในนา
แล้วเขากับภรรยาก็ไปไล่แพ้เจ้าของแพ้อาจจะไม่พอใจก็ได้เขายืนยันอย่างแบบเนี้ยเป็นมั่นเป็นเหมาะมาตลอดอะ
หลายวันที่ผ่านมาเนี่ย วันนี้เราไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณจิรายุทธ์บุญชู ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ไปที่บ้านหลังนี้นะครับแล้วเจอนายสมพรนะ
จากวันแรกที่เขาแบบไม่คุยด้วยเลยนะวันนี้ได้เจอนะครับได้เจอผู้ต้องสงสัยคนนี้นะครับ
คุณวิรยุทธ์ปรานีนะฮะผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
คือนายสมพรเนี่ยเท่าที่เราดูอาการเขาจะลักษณะเหมือนกับอาจจะดูกึ่มหน่อย
ไม่รู้ไปดื่มอะไรมานะแต่ก็ยอมคุยด้วยนิดหน่อยนะครับ
เขาก็ลำดับเหตุการณ์ในคืนเกิดเหตุให้ฟัง
เขาบอกว่าวันนั้นนะครับเขานั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นนะเขาก็วิ่งออกมาดู
ตอนนั้นเห็นภรรยาวิ่งกลับเข้ามาหาเขาพอดีภรรยาอยู่นอกบ้านนะครับ
พอมาถึงตัวเขาภรรยาก็ล้มเลยนะล้มมาใส่ตัวเขาเลย
เขาก็ไปเรียกพี่ชายที่อยู่ข้างบ้านให้มาช่วย
ซึ่งนายสมพรยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายภรรยานะ
เราก็พยายามถามต่อว่าอ้าวถ้าอย่างนั้น พี่สงสัยใครบ้างอะ
เขาบอกเขาไม่สงสัยใครแล้วก็เดินเข้าบ้านเลยฮะ
หลังจากนั้นออกมาอีกทีหนึ่งก็ขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไปเลย

นอนเมืองโทรทัศน์ ประมาณกี่โมง

เราก็เลยไปถามพี่ชายนายสมพรชื่อนายบัวจันสมดีอายุ
นายบัวจันทร์บอกว่าคืนวันเกิดเหตุเขานั่งซ่อมเครื่องยนต์อยู่หน้าบ้าน
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นทีแรกก็ไม่แปลกใจอะไร
คิดว่าเป็นเสียงยางรถระเบิด จากนั้นอีกสักห้านาทีนะครับ
นายสมพรน้องชายก็ตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือจากเขา
เขาก็ให้หลานวิ่งไปดูก่อนสักพักหลานวิ่งกลับมาบอกว่าให้ไปช่วยหน่อย
เพราะว่ามีคนถูกยิงให้นำส่งโรงพยาบาลหน่อยตอนนั้นไปถึงเนี่ย
พบว่านางอลิสรายังหายใจอยู่นะฮะหายใจรวยริน
ก็รีบพาขึ้นรถขับรถออกไปเพื่อจะส่งโรงพยาบาลนะฮะ
สุดท้ายเสียชีวิต ซึ่งนายบัวจันยอมรับว่า ตัวเขาก็อดสงสัยน้องชายไม่ได้
เพราะว่าน้องชายกับภรรยาที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่กันแค่สองคน
แล้วมักมีการทะเลาะนะมีการด่าทอกันบ่อยเขาได้ยินเสียง
แต่เขาก็ไม่เคยสนใจอะไรคิดว่าเป็นเรื่องของผัวเมีย
ช่วงเกิดเหตุในคืนวันนั้นเนี่ยมันก็น่าแปลกตรงที่
สุนัขที่เขาเลี้ยงไว้สามสี่ตัวมันไม่มีการเห่าอะไรเลย
ถ้าจะมีคนแปลกหน้าคนนอกเข้ามาในพื้นที่บ้าน
แล้วก็มายิงคนในบ้านเนี่ยยังไงหมามันต้องเห่าแน่
เนี่ยฮะเพราะมันโอ้โหปากเปราะมากอะ
ที่ชาวบ้านเขาเรียกอะเจออะไรก็เห่าอะนะครับ
คนเดินผ่านรถขับผ่านขี่ผ่านสุนัขพวกนี้ยังไงก็เห่า
ผมไม่ได้ไปครับผมได้ยินเสียงไอ้ ดังตุ้มครับ
เหมือนคล้ายเสียงปืนสักพักได้ยินเสียงเมียมันร้องอะ
แล้วทีนี้ประมาณห้านาทีผัวเขาก็เลยร้องเรียกผม
ให้พาเมียเขาไปหาหมอก็ไม่มีใครนะครับก็เห็นเขาอยู่กันสองคน
ถ้ามีคนมานี่หมาที่บ้านเขาต้องเห่า
แต่นี่มันไม่มีหมาเห่าหมาอะไรเลยก็น่าจะอย่างนั้นแหละครับ
เพราะมันไม่มีใครมาเนี่ยครับ ไม่มีใครมาเลย
เขาก็อยู่กันแค่สองคน บ้านโน้นอยู่สองคนบ้านผมก็อยู่สองคน
เราก็พยายามถามหาเพิ่มแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ว่าใครจะเห็นเหตุการณ์หรือว่ามีเบาะแสอะไรยังไงบ้าง
นะเพราะว่านายสมพรเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขาจะสงสัยนะก็สงสัยเจ้าของแพ้
นาของเขาแล้วเขากับภรรยาไปไล่
ใช่เขาบอกแบบนี้ตั้งแต่ต้นว่าสงสัยเจ้าของแพ้
เราได้ไปเจอเจ๊เชอรี่นะฮะเจ๊เชอรี่เนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายสมพร
สามีของผู้ตายและคือคนงานรับเลี้ยงแพ้
ซึ่งเคยมีปัญหากับสองสามีภรรยาคู่นี้
เจ๊เชอรี่เนี่ยบอกว่า คืนวันเกิดเหตุทำกับข้าวอยู่ที่บ้านของนายบัวจันทร์
พี่ชายของนายสมพรตอนนั้นก็ได้ยินเสียงปืนเหมือนกัน
ก็ไม่แปลกใจไม่เอกใจอะไรสักห้านาที
นายสมพรตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือนายบัวจันทร์นี่แหละที่ให้เธอไปดู
พอไปดูก็พบว่านางอลิสลากำลังนอนหายใจรวยริน
อยู่ที่อ้อมอกของนายสมพร เธอก็ถามนายสมพรว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นายสมพรบอกว่าเมียเขาเนี่ยเดินเอาขยะไปทิ้ง
แล้วน่าจะไปโดนระเบิดอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะตรงนั้นใกล้กับเตาเผาถ่าน
อาจจะเป็นพวกกระป๋องสีขวดแก้วถูก แรงของการเผาถ่าน
แล้วก็ระเบิดปุ้งขึ้นมาเธอก็รีบวิ่งไปบอกนายบัวจันท
บอกให้เอารถออกเร็วต้องรีบพานางอลิสลาไปโรงพยาบาล
ตอนนั้นนะฮะเธอบอกว่าเธอคิดว่าคนก่อเหตุเนี่ยนะ
คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคนใกล้ตัวเพราะว่าทั้งคู่เนี่ย
เขาทะเลาะกันบ่อยส่วนประเด็นเรื่องมีปัญหากับเจ้าของแพ้
ที่ไปกัดกินต้นข้าวที่นายสมพรปลูกเอาไว้เนี่ย
ยืนยันว่าไม่น่าใช่เพราะว่าคนที่ดูแลแพ้
รับจ้างเลี้ยงแพ้คือตัวของเจ๊เชอรี่ไง
อ่าแล้วพอมีปัญหาวันนั้นว่าแพะไปกินต้นข้าว
นายสมพรกับภรรยามาไล่เขาก็ไปเจรจากลายเกลี่ยกันเรียบร้อยแล้ว
ทางเจ้าของแพ้ก็เอาแพ้ออกจากพื้นที่ไปแล้ว

เขายืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

เพราะขณะที่มีปัญหากันเรื่องแพ้
ไปกินต้นข้าวเนี่ยสองสามีภรรยานี่นะ
เขามีปัญหากับเจ๊เชอรี่คนรับจ้างเลี้ยงแพ้ของเขา
ไม่ได้มีปัญหากับเขาแล้วเรื่องมันผ่านมาเป็นเดือนแล้ว
เขาก็เอาแพะทั้งหมดมาเลี้ยงที่บ้านตัวเองแล้ว
ไม่ได้เลี้ยงแถวนั้นแล้ว แล้วตอนที่เจอหน้าสองสามีภรรยา
ก็ทักทายยกมือไหว้กันดีไม่เคยมีปัญหาคาใจกัน